คุณผู้ชมคุณทัศนัยคะวันนี้ดูพาดหัวหน้าหนึ่ง

เรื่องฉายานักการเมือง
นักข่าวให้ฉายารัฐบาลแล้วก็รัฐมนตรีที่โดดเด่นประจำปีหกสอง
รัฐบาลคือรัฐเชียงกง
ส่วนนายกรัฐมนตรีฉายาคืออีเหนาเมาหมัด
เมื่อวานนายกแบบว่าขึ้นเลยนะ
เมื่อวานไปถามนายกเหมือนกับงอนอะ

แต่ตอนพูดนายกก็บอกด้วยนะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องตลกนะ

แล้ววันนี้ก็เป็นการประชุมคอรมอลนัดสุดท้ายของปี
นายกก็ยังมีอาการแบบตึงอยู่นะ
แล้วไม่เดินผ่านทางเดิมด้วยเปลี่ยนเส้นทางใหม่
ตอนนักข่าวถามสีหน้าก็เรียบเฉยอะค่ะ
แต่สิ่งที่ทำให้นายกยิ้มได้รู้ไหมเรื่องอะไร

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็เป็นประธานการประชุมคอรมอลนัดสุดท้ายของปีนี้

จากตึกไทยคู่ฟ้ามาประชุมตึกบัญชาการ
ผ่านทางด้านหลังของตึกไทยคู่ฟ้า

เดิมนายกจะเดินทางด้านหน้าตึกไทยคู่ฟ้า

ท่านนายกคะท่านนายกคะทำไมเปลี่ยนเส้นทางคะ

แล้วสีหน้านิ่งเรียบเฉย

เมื่อนายกเจอเด็กน่ะเด็กยืนรอประชาสัมพันธ์
โครงการของขวัญปีใหม่จากใจรัฐบาล

ตอนนี้แหละนายกก็เริ่มยิ้มออกได้หน่อยนึง
สีหน้าสีตาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้น

กับเชฟชุมพล
แล้วก็นายกเนี่ยเห็นไหมยิ้มแล้ว

แล้วก็ต่อไข่ทำผัดไทยอย่างอารมณ์ดี

ตอนทำผัดไทยเขาบอกว่าอีกหน่อยนะเวลา

เพราะว่าสื่อชอบพาดพิง
ชิมผัดไทยไปฝีมือตัวเองไปแล้วบอกว่า

คือแบบมีเหน็บคือยังงอนอยู่อะ

เพื่อช่วยให้ราคาน้ำมันปาล์มมันดีขึ้น
แล้วก็ช่วยลดเรื่องของเจ้าฝุ่น

บอกว่าเป็นนโยบายของรัฐบาล

ขอให้สื่อช่วยชี้แจง

แล้วนายกก็ได้ประชาสัมพันธ์กิจกรรมรณรงค์
ดื่มไม่ขับกลับบ้านปลอดภัย

คนเดินทางกลับภูมิลำเนากันเยอะ

ก็มาร้องเพลงนายกก็
คนนั่งพรีเซนเตอร์โฆษณานะใช่เออ
นี่แหละค่ะเดี๋ยวฟังบรรยากาศหน่อยนะคะ
มีควันหลงฉายาให้ได้ติดตามกันหน่อยนะ
ข่าวก็ไปถามท่านพลเอกอนุพงศ์เผาจิน
ดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยปฏิเสธจะตอบคำถามเพราะว่า
ฉายาไปรัฐบาลเชียงกงเนี่ยนะบอกว่า

อยู่แล้วทำได้เป็นสิทธิ์แต่ถือปฏิบัติมานานหลายปีส่วนตัวไม่ขอ

รัฐมนตรีเชื่อว่าการกระทรวงเกษตรก็ยกมือไหว้
ขอบคุณสื่อมวลชนนะครับ

ได้ฟังได้เห็นสื่อนำเสนอข่าวแล้ว
รู้สึกเฉยไม่ตื่นเต้นอะไร

แล้วก็ย้ำได้ว่าขอให้จับตาแล้วกันนะ

ไม่ใช่ประวัติใสสะอาดแต่ไม่ทำอะไรเลย

นะเทามณัฐแล้วก็มีอีกหลายท่านแหละครับ
เดี๋ยวนักข่าวก็คงจะไปตามถามว่าท่านรู้สึกอย่างไร